ดูความเคลื่อนไหวด้านการเมืองกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็วันนี้เรื่องของวันเลือกตั้งก็ยังไม่ได้มีข้อสรุปออกมานะ
ว่าจะเป็นวันไหนอย่างไรรอพระราชกิจการเลือกตั้งอยู่นะครับ
แต่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกรณีของนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีนะฮะ
เพราะว่าเมื่อวันสองวันก่อน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีของนายทักษิณเนี่ยบอกว่า
ผมก็ไม่เคยห้ามเขากลับประเทศนะ ถ้าอยากจะมาก็มาก็มาสู้กัน

ล่าสุดวันนี้ครับนายทักษิณชินวัฒน์ได้ทวิตข้อความนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็พุ่งตรงไปที่บิ๊กป้อมเลยนะครับ
เป็นการตอบโต้หลังจากที่พลเอกประวิทย์ได้บอกว่า
ถ้าจะกลับประเทศไทยก็กลับได้ให้มาสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม
โดยบอกว่า ได้โพสต์ข้อความนะฮะนายทักษิณโพสต์ว่า
ป้อมบอกให้ผมกลับเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
ทั้งที่ป้อมส่งคนของป้อมเข้าไปนั่งทั้งนั้น
ผมว่าป้อมทำเรื่องของตัวเองให้เคลียร์ดีกว่าไหม
เอาเด็กหน้าห้องป้อมออกแล้วปล่อยให้คนอื่นเข้ามาพิจารณาเรื่องของนาฬิกายืมเพื่อนแทน
เพราะกระบวนการยุติธรรมแบบป้อมมันหมดความน่าเชื่อถือไปแล้ว
โอ้โหแล้ววันนี้แฮชแท็กกระบวนการยุติธรรมแบบป้อมเนี่ย โอ้โหบานเลย
ใช่ไหมคือก่อนหน้าที่บิ๊กป้อมจะให้สัมภาษณ์เรื่องของนายทักษิณเนี่ย
ทางนายยงยุติยภัยรัฐแก่นำพักเพื่อชาติเขาไป ปราศัยไปพูดเอาไว้ในเวที
ลักษณะการเสวนาอะไรพวกนี้ด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องการให้คอสชเปิดโต๊ะเจรจากับ
นายทักษิณจะได้มีความปรองดองอะไรอย่างนี้นะครับ
วันนี้มีประชุมคอรมอครับผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามเรื่องนี้จากพลเอกประวิทย์นะครับ
พลเอกประวิทย์จะตอบว่าอย่างไรเดี๋ยวท่านฟังครับ
ปปชเขา เขาบอกว่าป้อมก็ไปไปหาทางสีมันนี่ไปถามมันเอง ถามเอง ไปถามเขาเอง อย่างนี้มันจะทำให้กระบวนการที่จะพูดคุยความปรองดองกันเนี่ยสะดุดหรือเปล่า บอกว่าไม่คุยคุยเรื่องอะไรไง จะคุย
ไง จะคุยยังไง ไปคุยกับศาลนี่ คุยกับศาลนี่ ใครใครไปบอกว่ากระบวนการพูดคุยใคร ใครจะคุย แล้วสายสัมพันธ์เตรียมฐานด้วย
ก็เรื่องของพี่น้องสิเรื่องของพี่น้องก็ว่าไป เรื่องของพี่น้องแต่เขาไม่รับถือเราเป็นพี่หรอก

รุ่นหลัง คือนายยงยุทธ์เนี่ยเขาเสนอว่าคสชเนี่ยต้องคุยกับนายทักษิณ
คุยกันแบบพี่น้องนักเรียนเตรียมทหารเนี่ย

ไม่ใช่พี่น้องเป็นรุ่นน้อง

ก็บอกว่าไม่สนใจข้อเสนอของนายยงยุทธ์
ยืนยันว่าจุดยืนของรัฐบาลและคอสช.
คือไม่คุยกับคนทำผิด ผมก็ไม่ได้สนใจนะ เพราะผมยึดมั่นในหลักการของรัฐบาลนะครับ การจะเจรจากับคนการจะพูดกับคนทำไมจะต้องไปเจรจาแล้วมีการสู้รบกับเขาเหรอ นะเขาไม่ได้สู้รบกับผม ไม่ใช่สงคราม เพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยหลักการก็คือเจรจากับผู้ผลิตผู้หลบ
คดีไม่ได้ ถ้าคิดว่าไม่มีความผิดก็กลับมาสู้คดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะแล้วกฎหมายที่มีความผิดก็กฎหมายปกติ
ไม่ใช่กฎหมายสี่สิบสี่อะไรของผมเมื่อไหร่

ส่วนความเคลื่อนไหวของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์
อดีตนายมนตรีน้องสาวของนายทักษิณนะครับ

บอกว่านางสาวยิ่งลักษณ์ได้รับการแต่งตั้ง

สัวเถาที่จีนนะฮะ

บริษัทแห่งนี้ก็มีทุนจดทะเบียนไว้สูงเกือบ สามพัน ล้านบาท
เดิมมีผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นกลุ่มฮัชชินสัน
ของลีกาชิงมหาเศรษฐีจากฮ่องกง
แต่ว่ามีคนที่เขาเป็นทีมงานของนางสาวยิ่งลักษ

บอกว่าเป็นการแต่งตั้งลักษณะเหมือนเป็นประธานบอร์ด

เพราะว่านางสาวยิ่งรักเองตอนนี้ก็ถูกอายัดเงินอะไรไว้หมด